มีคนเห็นผีเด็กวิ่งอยู่ตอนกลางคืน

แบบนี้เลยค่ะ

ดูอีกทีหนึ่งค่ะเปิดประตูมา

จับติดลักษณะเหมือนเด็กตัวเล็ก
ล็กอะแล้วถ่าย ตามปุ๊บอ้าวหายไป อะ
ตรงนั้นมันเหมือนเป็นที่ที่ทึบที่มืดอะ

แต่ว่าทำไมหายไปต่อหน้าต่อตา
แล้วคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายยาว
ถ่ายไม่มีตัดไม่มีจบนะคุณผู้ชม

แต่พอตามไปดูเอาหายจ้า
อดคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะ

บางคนคอมเมนต์บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องวิญญาณ
ผมเชื่อแน่นอนว่าเป็นเรื่องลี้ลับแน่

บางคนบอกผีมีจริงเคยเจอมาแล้ว
คือเด็กตายแล้วไม่ได้ไปผุดไปเกิดเนาะนะ
ก็ทำให้เกิดเป็นเรื่องขนลุกแบบนี้
บางคนบอกโอ้เปิดคลิปมาเจอตอนดึก
นี่คือหลับไม่ลงเลยนะคะ
ไม่กล้าลงมาเข้าห้องน้ำเลยแหละ

กับคลิปที่ถ่ายติดลักษณะเหมือนเด็กแบบนี้

หรือจะไลฟ์ทางเฟซบุ๊คตลอดข่าวก็ได้
อันนี้คลิปนี้น่ากลัวจริงคุณชิสานะ
ชัดเลยนะคะ ขนลุกไปหมดเลย น้องมันเห็นเห็นเป็นตัวตัว

แล้วก็หายวับไปเลยแบบนี้

งั้นใช้วิจารณญาณ